คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่โอ้โหอันนี้โหด
เป็นเหตุการณ์ฆ่าโหดเนี่ยดูข้างหลังเรา
ล่าฆาตกรโหดฆ่าฟันคอดับสยองสองศพ
ศพนี้เป็นแรงงานชาวเมียนมานะคะ
ตายกลางสวนเลยน่ากลัวมากเพราะสภาพศพที่ไปเจอเนี่ย

คือเมื่อวานเนี้ยหลังจากที่ตำรวจสภเมืองชุมพรเขาเข้าไปตรวจสอบนะคะ

อันนี้เป็นบ้านพักคนงานเนี่ยคุณผู้ชมกลางสวนทุเรียน
อยู่ในตำบลบ้านนานที่อำเภอเมืองนะคะจังหวัดชุมพร
ไปเจอศพนะคะศพแรกในมูเรมาอายุสี่สิบแปดปีสัญชาติเมียนมา
ก็มีบาดแผลถูกฟันเข้าที่หัวแผลชะกันยาวสิบเซนเลยหกแผลด้วยกัน
ต้นคอเองด้านหลังก็ถูกฟันเป็นแผลเวอะหวะคือเรียกได้ว่าคอเกือบขาด
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ใกล้กับบันไดบ้านนะคะ
และกระเป๋าคาดเอวมีเงินอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบบาทยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน
อีกศพค่ะชาวเมียนมาเหมือนกันชื่อนายมาวคินอายุห้าสิบแปดปี
นายเมาคินคนนี้ศพที่สองถูกแทงเข้าที่ต้นคอขวาสองแผลลึกกว่าหนึ่งนิ้ว
และที่ต้นคอซ้ายก็ถูกฟันเป็นแผลชะกันคอเกือบขาดเช่นกันคุณผู้ชม
และใกล้กันมีกระเป๋าสะพาย มีเอกสารหลักฐานการเป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา
มีเงินอยู่ในนั้นอันนี้เยอะหน่อย สองหมื่นสี่พัน บาทแล้วยังอยู่ด้วยนะคะไม่ได้หาย
มีมีดปลายแหลมค่ะยาวประมาณสักยี่สิบเซนเนี่ยมีคราบเลือด แล้วก็ตกอยู่แถวๆนั้น
มีมีดพระอีกเป็นมีดพระทำสวนสภาพของมีดนี่คือหักงอเลยนะอันนี้ยาวประมาณหนึ่งเมตรเศษ
สรุปมีมีดสองเล่มตกอยู่ อันนี้ถือกลายเป็นคดีสะเทือนขวัญนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อาจจะเข้ามาลักษณะนะคะคุณผู้ชมลองดูภาพจำลองเหตุการณ์
เข้ามาพูดคุยตกลงอะไรกันบางอย่าง
แต่คงคุยกันไม่รู้เรื่องตกลงกันไม่ได้
อาจจะใช้จังหวะที่คนตายเนี่ยชาวเมียนมาสองคนเนี่ย
นั่งคุยอาจจะนั่งดื่มกินกันอยู่
กระหน่ำฟันกระหน่ำแทงแบบไม่ยั้ง
จนกระทั่งทั้งสองคนล้มค่ะ
แล้วฟันคอซ้ำก่อนจะหนีไป

อาจจะโกรธแค้นกันมาก
ยังไม่รู้ว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยตกลง
เป็นคนไทยหรือเป็นแรงงานชาวเมียนมาด้วยกัน
คุณสุชาดาสิริคงค่ะผู้สื่อข่าวของเรานะคะ

ไปดูอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันเป็นบ้านไม้นะ

ปรากฏคุณสุชาดาบอกโอ้โหคราบเลือดเนี่ยเพียบเต็มไปหมด

ตั้งแต่บนระเบียงบ้านเนี่ยไหลนองลงมาที่พื้น
ที่พื้นพื้นดินลงนั้นเลยนะคะ

มีรอยเท้าข้างซ้ายเปื้อนเลือดอยู่
อันนี้เขาคาดว่าน่าจะเป็นของหนึ่งคนร้าย
ที่เข้าหนึ่งในกลุ่มคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุนี่แหละ

เอกสารนี้เป็นเอกสารการบันทึกรายรับรายจ่าย
ของคนตายเขาก็จะจดบันทึกอะไรไว้ในนี้

ตำบลบ้านนาคุณไกรอมรสัตบันนะ

แล้วก็มีเสียงร้องโอดโอยตามมาลักษณะคล้ายเหมือนแบบเจ็บปวดทรมาน
ก่อนที่เสียงจะเงียบไปนะคะแต่ตอนนั้นชาวบ้านไม่เอกใจเพราะอะไร
เพราะเขาคิดว่าโอ้สงสัยคงตั้งกลุ่มตั้งแก๊งกินเหล้ากัน
แล้วก็ส่งเสียงโวยวายกันเป็นธรรมดา
จนกระทั่งช่วงเช้ามีลูกจ้างคนหนึ่งค่ะขึ้นไปกรีดยาง
ปรากฏไปเจอศพนี่แหละสองศพ
ก็เลยรีบมาบอกเขาเขาก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
ตัวเขาเองเขาก็ไปดูที่เกิดเหตุมานะโอ้โหคุณนักข่าวบอกเลย

โอ้เห็นสภาพศพแล้วน่ากลัวมากคนร้ายน่าจะแค้นอะไรบางอย่าง
ถึงกับลงมือได้อย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ค่ะ
ผมไปเจอในที่เกิดเหตุคือยังไม่มีใครเลยนะครับ
โอ้โหสยองมากพี่
ก็มีชาวบ้านเขาไปรดน้ำทุเรียน
ที่ผมได้ยินตอนเช้านะที่เขาคุยกัน
เขาบอกว่าประมาณเที่ยงคืนหรือว่าตีหนึ่ง
เขาได้ยินเสียงพม่าแล้วก็เขาก็ส่งเสียงดัง
คนที่รดน้ำทุเรียนนะเขาก็ส่งเสียงดัง

แต่เขาก็ไม่ได้มาดูบ้านที่ว่าเกิดเหตุการณ์ฆ่ากันตายนะ
เขาก็มาดูขี่แถวนั้นแล้วเขาก็กลับบ้าน

เสียงที่เขาได้ยินคือเสียงคนทะเลาะเสียง
เหมือนกับคนที่ว่าโดนฟันอะไรแบบนี้ครับ

ใช่ร้องโอ๊ยแบบนี้แล้วก็เงียบ
เขาก็ไม่ได้เห็นว่าเงียบเขาก็ไม่ได้สนใจ

อีกหลังหนึ่งเขาบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะกัน

อืมทีนี้ครอบครัวนะคะคุณผู้ชมค่ะครอบครัวของทางด้านของคนตาย
นายเมาคินตอนนี้เขามีการนำร่างของนายเมาคิน
ไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะคะที่สำนักสงฆ์ของจปร.
เพื่อนคนตายที่ชื่อว่านายโมทูอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นเพื่อนของเมาคินนะบอกแบบนี้บอกว่าเมาคินมาอยู่ไทย
ได้สองสามปีแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยผมเนี่ยกับเมาคินเอง
ก็เคยมาเฝ้าสวนทุเรียนด้วยกันนะแล้วที่สำคัญคนตายเพิ่งจะย้ายไปเฝ้าสวนทุเรียน
ให้กับนางดวงพรเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองคนตายนะเป็นคนขยันทำมาหากินมาก
เวลาได้เงินมาจะส่งกลับไปให้ลูกเมียที่ประเทศเมียนมาตลอดเลย
เหล้าเบียร์ไม่ดื่มบุหรี่ไม่สูบแล้วก็ไม่เคยเห็นมีเรื่องกับใครมาก่อน
ลักษณะการก่อเหตุนะคะเพื่อนคนตายบอกแบบนี้นะเหมือนโกรธแค้นและโหดเหี้ยมมาก
ขอได้ไหมตำรวจไทยตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วค่ะ
คนที่ตายอีกคนน่ะแต่ผมก็ไม่รู้จักอันนั้นคนนั้นผมไม่รู้จัก
แต่ผมรู้จักคือไอ้เนี่ยคนนี้ เท่าเท่าที่เราเคยเห็น
ไม่ไม่มี ไม่เคยมีปัญหา

ได้อย่าให้ได้นั่นแหละ
อย่าให้จับได้แล้วแหละ

ทางคดีเนี่ยตำรวจสภเมืองชุมพรบอกว่าตอนนี้เร่งเก็บหลักฐานและพยานบุคคลนะ
เดี๋ยวก็ต้องไปหากล้องมุมจรปิดตามจุดต่าง
ตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโหโหดเยี่ยมจริงค่ะพี่
ทุกผู้ชมครับตามเรื่องของเฮีย